กลับมาติดตามข่าวกันต่อในเช้าข่าวชัดโซเชียลนะคะ

จะนำข้อความคุณผู้ชมขึ้นหน้าจอไทยรัฐทีวี

คุณผู้ชมส่งข้อความแสดงความคิดเห็นกันมาเยอะเลย
เล่าข่าวไหนก็มีความคิดเห็นในข่าวนั้นมาอย่างต่อเนื่องทุกข่าว
ขอบคุณมากเราอ่านทุกข้อความจริงนะคะ
ส่วนเรื่องของอากาศก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คุณผู้ชมส่งเข้ามาเป็นประจำทุกวัน
อากาศจะเป็นยังไงบ้างตรวจสอบในรู้ก่อนร้อนหนาวกับคุณคุปตนันนะคะ
ตอนนี้ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเกิดขึ้น

ตอนนี้ฝนเริ่มลดลงแล้วจะมีอยู่บางจุดเท่านั้น
ส่วนใหญ่จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ภาคกลางตอนนี้ฝนเริ่มลดลงนะครับ
ตอนนี้จะเริ่มเข้าสู่ช่วงฝนทิ้งช่วงแล้ว
ก่อนที่จะกลับมาตกอีกครั้งหนึ่งตอนเข้าพรรษา
ดังนั้นสภาพอากาศตอนนี้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
การใช้ชีวิตก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเช่นเดียวกัน
เกิดอะไรขึ้นบ้างในแต่ละภาควันนี้ต้องติดตาม
และที่สำคัญวันนี้ก่อนที่เราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศกัน
จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเมืองที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสวรรค์บนดิน
เป็นที่ไหนมีความสวยงามอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันครับ
ค่ะเชิญค่ะ อย่างที่บอกนะครับว่าเช้าวันนี้ก่อนที่เราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศกัน
วันนี้มีหนึ่งเมืองครับซึ่งเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อว่าสวรรค์บนดิน

นะครับในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหัน

เมืองนี้อยู่ตรงไหนนะครับนี่บินไปเลยครับ
ปื๊ด อยู่บริเวณทางตอนบนของอินโดนีของอินเดียนะครับ
อย่างที่ได้เห็นภาพแล้วครับสองเมืองนี้ถือว่าเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อว่าสวรรค์บนดิน
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกต่างหลั่งไหล
เพื่อไปซึมซับบรรยากาศของเมืองที่ถูกโอบล้อมด้วยหุบเขาฮิมาลัยนะครับ
ถ้าไปแคชเมียแล้วสิ่งหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยนะครับก็คือไปเยือนเมืองเมืองหนึ่ง
มีชื่อว่าศรีนาคาครับเป็นเมืองแห่งฤดูร้อนครับตั้งอยู่บนความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เมตร
เป็นดินแดนแห่งสวนดอกไม้นะครับทิวทัศน์แห่งหุบเขาแล้วก็ทะเลสาบสองแห่ง
ก็คือทะเลสาบนาคิน แล้วก็ทะเลสาบดานนะครับซึ่งได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอัญมณีแห่งศรีนาคา
เป็นหนึ่งที่พักที่เป็นเรียกได้ว่า เป็นแลนด์มาร์คหรือว่าเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวไปแล้วก็ต้อง
ไปพักสถานที่แห่งนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งความสวยงามของโลกเราใบนี้
ในช่วงเช้าที่มาเติมเต็มก่อนที่จะไปทำงานกันนะครับ
หลังจากไปชมความสวยงามมาเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ
กลับมาที่เมืองไทยของเราครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันต่อ
สภาพอากาศในระยะนี้ยังคงต้องตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าบางพื้นที่ฝนเริ่มลดแล้วแต่ว่าบางพื้นที่นั้นยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรานั้นมี สอง ปัจจัยด้วยกันครับ
อีกหนึ่งปัจจัยบริเวณทางตอนบนครับก่อตัวบริเวณอ่าวตังเกียบริเวณทางตอนบนของเวียดนามแล้วก็สปปลาว
นี่ก็คือการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมฝนนั่นเองครับ
ซึ่งหย่อมนี้ก็สามารถให้จะเหนียวนำทำให้เกิดกลุ่มฝนบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นในบริเวณพื้นที่อีสานตอนบนแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก
นี่คือปัจจัยที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราณขณะนี้นะครับ
นอกจากนี้เองเมืองไทยของเรามีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเกิดอะไรขึ้นตลอดทั้งวันนี้
เดี๋ยวเรามาดูภาพแรกภาพนี้นะครับเป็นภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเราครับ
ตกที่ไหนบ้างตลอดทั้งวันนี้นี่คือการคำนวณเป็นปริมาณน้ำฝนสะสมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับจาก หกโมงเช้าวันนี้ไปจนถึง หกโมงเช้าวันพรุ่งนี้พบว่าพื้นที่ที่มีฝนตกเยอะส่วนใหญ่นั้นจะยังคงเน้นอยู่บริเวณในทะเลนะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ประเทศเมียนมารวมไปถึงในพื้นที่อ่าวเบงกอลนะครับส่วนในไทยของเรานั้นมีปะปายเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่เน้นๆในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนตกแบบมาไวไปไวไม่ได้ตก เพื่อที่จะเติม
เต็มน้ำในแหล่งน้ำทางธรรมชาติเท่าไหร่นักนะครับ ฝนที่ตกน้อยแบบนี้ทำให้ สองสาม วันที่ผ่านมาครับอุณหภูมิในหลายพื้นที่ไต่ระดับสูงขึ้นในช่วงกลางวันพบว่าวันนี้ยังคงร้อนระอุอยู่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นจุดเดิมๆก็คือบริเวณตอนกลางของประเทศสูงจุดที่ประมาณสามสิบเก้าองศาเซลเซียสนะครับในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับจากการตรวจสอบวันนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบหกองศาเซลเซียสนะครับสิ่งที่ต้องย้ำเตือน

ยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับโดยโอกาสเกิดฝนในพื้นที่ภาคเหนืออยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนใหญ่จะอยู่ในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรสุโขทัยและจังหวัดตากนะครับ ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ยี่สิบสามองศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียส ไปต่อที่ภาคอีสานครับโอกาสการเกิดฝนวันนี้อยู่ที่ประมาณสี่สิบของพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนก็คือจังหวัดสกลนคร
นครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญ บุรีลำสุรินทร์อุบลราชธานี
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับ สูงสุดวันนี้ สามสิบแปด องศาเซลเซียส
ภาคกลางครับโอกาสการเกิดฝนวันนี้อยู่ที่ร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับ
พื้นที่ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่บริเวณฝั่งตะวันตก
ประกอบไปด้วยจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดราชบุรี จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบแปด องศาเซลเซียส
ภาคตะวันออกโอกาสการเกิดฝนวันนี้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในบริเวณจังหวัดนครนายกชนบุรีระยองจันทบุรี
และบริเวณจังหวัดตราดต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุดวันนี้อยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซล
โอกาสการเกิดฝนวันนี้อยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่
โดยจังหวัดที่มีโอกาสการเกิดฝนก็คือจังหวัด
ชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดวันนี้อยู่ที่
อันดามันโอกาสการเกิดฝนเยอะหน่อย

จังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่นะครับ
สูงสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียส
ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียต
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จากการตรวจสอบวันนี้โอกาสการเกิดฝนยังคงน้อยนะครับ
มีโอกาสเกิดฝน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝน

ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียตครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ

นำมาเติมเต็มในเช้าวันนี้นะครับ
ก่อนจากกันครับเดี๋ยวเราไปตรวจสอบเวลาละสินอดของพี่น้องชาวมุสลิม

คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้ามาตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้นะครับ
ผ่านทางแอปพลิเคชันมายไทยรัฐ
ตอนนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
ไปไหนยัง
โปรดติดตามตอนต่อไป